นั่นก็คือคดีชิงทองที่ลพบุรีนั่นเองนะฮะ
เมื่อวานพบตรก็ลงพื้นที่ไปกำชับ
ให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเคร่งครัดนะครับ

เมื่อวานบอกว่าจะดูแลพื้นที่สี่จังหวัด

ไม่ว่าจะเป็นที่อ่างทองสิงห์บุรีสระบุรี
หรือว่าที่ลบบุรีที่คาดว่าคนร้ายจะวกกลับมา
และมีการเปิดเผยว่าตอนนี้ตีกรอบ
ในการไล่ล่าอยู่ในพื้นที่ลบบุรีนี่แหละนะฮะ

ขณะเดียวกันมีการวิเคราะห์ท่าทางของคนร้าย

หรือว่าจะเป็น ผู้พิการหรือเปล่า ขาไม่เท่ากัน
แต่ว่าตำรวจก็ออกมาเปิดเผย
เกี่ยวกับเรื่องของการกระโดดลงจากเคาน์เตอร์

มีการกระโดดแบบระมัดระวัง
เหมือนคนที่รู้ยุทธวิธีในการกระโดดแบบปลอดภัย
เหมือนคนที่รับการฝึกฝนมาในท่าทางในการกระโดดขึ้นลง นะครับ
อกจากนี้ยังมีเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย

บอกว่าเป็นคนรสนิยมสูง

และก็คนร้ายอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่เราต้องตามกันต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ตำรวจยังคงประชุมแกะรอยตามล่าคนร้าย

โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

เปิดเผยเมื่อวานี้บอกว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูล

คนร้ายมีลักษณะการใช้ของแบรนด์เนม
แล้วก็เนี่ยคู่นี้คือรองเท้าเนี่ย

ไปค้นหาข้อมูลเรื่องของรองเท้ามาเยอะเลยนะฮะ
เป็นรองเท้าที่มีราคาแพง เจ็ดพัน แปดพัน บาท

แสดงว่าคนร้ายมีรสนิยมการแต่งกายค่อนข้างดี

แต่ก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าเครื่องแต่งกายทั้งหมดเป็นของแท้หรือของเลียนแบบ

และในขณะก่อเหตุคนร้ายได้ทิ้งรอยเท้าที่เปื้อนฝุ่นเอาไว้บนตู้กระจกของร้านทอง

และดูจากรอยรองเท้าเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเพิ่งไปเหยียบฝุ่นดินมา

ใช่ทีนี้ก็ต้องไปสืบกันต่อนะคุณ
สืบสกุลว่าเอ๊ะคือคนร้ายน่าจะไปในจุดไหนพิกัดไหน

ห้างมาแล้วกว่าจะมากระโดดขึ้นบนบนตู้กระจกนี้

ครับทีนี้ก็ต้องไปดูอีกนะฮะว่าไอ้เสื้อผ้ารองท้องรองเท้าที่แพงเนี่ย

มีใครใช้บ้างมีใครไปซื้อจากห้างร้านที่ไหนบ้าง

อะเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วมาดูเรื่องของอาวุธปืนหน่อยฮะ
ค่ะอาวุธปืนเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบเนี่ยก็อันนี้ตำรวจบอกนะคะ

เป็นปืนพกแบบออโตเมติกค่ะ

แล้วก็ราคาในท้องตลาดเนี่ยนะคะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท
แค่ตัวปืนเนี่ยก็ราคาหลักแสนแล้วนะ
ต่อกระบอกนะยังไม่ได้รวมอุปกรณ์ในการเก็บเสียงอีกนะ
กระบอกเก็บเสียงก็อีกหลายหมื่นนะ
ใช่ ค่ะ ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะปืนนี้มันจะมีเฉพาะในหน่วยงานราชการหรือเปล่า ใช่ ค่ะ

เพราะว่าตอนแรกคนก็พุ่งเป้าไปว่าถ้าเกิดว่ามันมีในเฉพาะในหน่วยงานราชการ
ว่าคนที่ก่อเหตุจะเป็นคนในเครื่องแบบไหมหรือยังไง
แต่ตำรวจบอกนะคะบอกว่าปืนนี้ ประชาชนทั่วไปก็สามารถหาซื้อได้เหมือนกัน
แต่ว่าน้อยคนนะคะที่จะมีครอบครองเพราะว่าราคามันเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ
ต้องเป็นคนที่เล่นปืน หรือฝึกซ้อมปืน หรือยิงปืนหรือชอบปืนอย่างเงี้ยนะฮะค่ะ อืมอืมค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาเนี่ยยังบอกด้วยนะฮะ
ว่าในส่วนของการแกะรอยหาเบาะแสคนร้าย หลังจากที่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกจากห้างไป
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารภายในห้างได้พบเห็นคนร้าย
ขณะจอดติดไฟแดงที่บริเวณสี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดล นะฮะอะอันนี้ก่อเหตุในห้าง
หนึ่งรีบไปกดปุ่มนะครับในการขอความช่วยเหลือจากนั้นโจรเนี่ยก็กวาดชิงทองไปนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดบาทกว่าน้ำหนักนะ ก็หกแสนกว่าบาท นะครับค่ะ ใช่ค่ะ
ชิงทองใส่กระเป๋าไปแล้วก็วิธีการในการที่เขายืนบนตู้
บนขอบตู้และการกระโดดนี่แหละตรงนี้แหละการกระโดดที่ตำรวจบอกว่าค่ะ
กระโดดเหมือนคนที่ฝึกยุทธวิธีมา นะฮะเพื่อความปลอดภัยจากนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
รปภเมื่อกี้นะซึ่งเป็นหัวหน้ารปภวิ่งมาล็อกประตู
แล้วเจ้าโจรเห็นพอดีก็เลยยิงใส่หัวหน้ารปภและขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ค่ะ
ตอนที่ขี่ออกไปเราก็เคยสัมภาษณ์พลเมืองดีผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามจะขับรถ
เพื่อจะไปชนรถจักรยานยนต์ของคนร้าย นะฮะแต่เขาก็บอกเขาก็กลัวอันตรายเหมือนกัน ค่ะ
เพราะคนร้ายมีปืนและบนรถเขามีหลานอายุเจ็ดขวบ
ใช่แล้วก็ ตอนนั้นพลเมืองดีที่บอกว่ากำลังจะขับรถตามครับ
ปรากฏว่าแฟนเขาก็โทรมาบอกเพื่อให้ช่วยรับตัวน้องไทตัน ไปส่งโรงพยาบาลนะคะ ไป
แล้วทีนี้นะฮะ ระหว่างเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงาน
ร้านภายในห้างได้พบเห็นคนร้าย

ยังไม่รู้นะ ว่าไอ้เจ้านี้เป็นคนร้าย
เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุโหดมา
โดยบอกว่าระหว่างที่เธอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เวลาประมาณสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
ของวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันเกิดเหตุ
เธอเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

สี่แยกโรงพยาบาลอานันทมหิดล
เธอเห็นว่าคนที่ขี่เป็นผู้ชาย
ปิดบังใบหน้ามีท่าทีลุกลี้ลุกลน
หุดหงิดและโวยวายอะไรบางอย่าง

เหมือนโวยวายในธรรมนองที่ว่า

ก็มาติดตรงสี่แยกไฟแดงเหมือนกันไม่ได้คิดจะขี่ตามใครเลย
พอตอนหลังมารู้เหตุการณ์ว่ามีคนร้ายชิงทองในโรบินสันลบบุรี
และก่อเหตุอุกอาจยิงคนตายมาโอ้โหเธอตกอกตกใจเลย
เธอตกใจมากเธอได้ข่าวมาแบบนี้เธอค่อนข้างมั่นใจแล้วครับ
ให้การกับตำรวจบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยที่ขี่รถมาจอดหน้าเธอแล้วก็ชี้หน้าเธอหาว่าเธอเนี่ย
ตามมาทำไม เธอบอกนี่เป็นคนร้ายแน่นอนนะฮะเธอเนี่ยตอนนั้นไม่กล้าเข้าใกล้แหละ
เพราะว่าแค่โดนด่าก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วตอนนั้นยังไม่รู้เป็นโจรหรือไม่เป็นโจรเนี่ย
ไม่กล้าเข้าใกล้มาคิดทบทวนบอกเป็นโจรแน่นอนโชคดีที่ไม่เข้าไปใกล้มากกว่านี้
ไม่งั้นอาจจะโดนยิงเสียชีวิตได้นะครับ เธอเล่าให้ฟังบอกว่าจากนั้นคนร้ายขี่รถเข้าไปในซอยโรงพยาบาลอานันทมหิดล
ซึ่งซอยนั้นสามารถเข้าชุมชนหลังวัดดงสวอง หรือจะทะลุเข้าศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบก
หรือจะลัดเลาะไปยังเขตพื้นที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีก็เป็นได้
อันนี้คือสิ่งที่เธอบอก ใช่แล้วนะคะคือนอกจากนี้ก็ยังมีพยานอีกคน
พยานเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าคือเธอจำรูปภัณฑ์สันธารได้ด้วยนะ
ว่าคนร้ายที่เห็นเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะเป็นคนไม่ได้สูงมากครับ
ไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไปชุดที่สวมใส่เนี่ย
ก็เป็นชุดเดียวกับที่คนร้ายก่อเหตุนั่นแหละ ครับอ่า
ยอมรับว่าตอนแรกไม่รู้หรอกนะว่าคนร้ายไปก่อคดีนี้มา
แล้วก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปกลับบ้านมาเห็นข่าวในโทรทัศน์ ครับ
เอ๊ะเสื้อผ้าที่คนร้ายใส่เอ๊ะมันมันเห็น
มันเหมือนกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เลย
รถที่คนร้ายใช้หลบหนีก็เป็นรถที่เราเจอมานี่นะเป็นคันเดียวกันนี่นะ
ก็เลยตัดสินใจอะค่ะเข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะคะ
เธอบอกเธอกลัวมากนะตอนนั้นคิดทบทวนไปทบทวนมาโอ้โห
วินาทีในการประจันหน้ากับคนร้ายมันน่ากลัวจริง
มารู้ข่าวตอนหลังเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันตำรวจได้ประสานขอความร่วมมือ
ไปยังหน่วยงานของทหารในพื้นที่เพื่อขอเข้าตรวจค้น
ซึ่งขณะนี้มีการตรวจค้นในบางจุดแล้วนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เดินทางไปประชุมลับเกี่ยวกับภารกิจการไล่ล่าตัวผู้ต้องหา
ใช้เวลาในการประชุมนานกว่าสามชั่วโมง
ก่อนรีบเดินทางกลับด้วยเฮลิคอปเตอร์ทันที
โดยไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ
แต่เมื่อวาน มีการสั่งการให้พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัยรองผบตร.
ให้เป็นหัวหน้าชุดในการติดตามคดีนี้
บตรมอบหมายให้รองพบตรท่านนี้เป็นหัวหน้าชุดในการดูแล
รวมถึงนะคะให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
แล้วก็พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผบตรเนี่ยร่วมคณะทำงาน
ทีนี้คำถามคือเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ที่เราเห็นพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
มาดูแลคดีนี้ มาดูแลคดีมาแถลงข่าวนี่ล่ะจะเป็นยังไง
ซึ่งคือตอนนี้เนี่ยนะคะ ทางทางพลตำรวจเอกวิรชัยเนี่ยบอกว่า
จะต้องมีการส่งมอบงานที่ติดตามไว้ให้กับทางรองพบตร.
ท่านใหม่ที่มีการมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
คนก็เลยโยงไปไงว่าจะไปเกี่ยวข้องกับกรณีคลิปเสียงก่อนหน้านี้ไหม
ที่ไปเกี่ยวเรื่องกับของบิ๊กโจ๊ก มันเป็นคลิปเสียงหลุด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านวิราชัยก็หมดหน้าที่
ไม่ต้องดูแลตรงนี้ไป ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็เปิดเผยนะฮะว่าผบตรเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่
ตรวจสอบตามปั๊มน้ำมันทั้งเส้นทางที่หลบหนี
และบริเวณโดยรอบเพราะคนร้ายอาจใช้เป็นสถาน
ในการเปลี่ยนเสื้อผ้า ทั้งใส่ตอนก่อเหตุเสร็จแล้ว ใช่
ค่ะ หรือไม่ก่อนที่จะมาก่อเหตุ ก็ต้องดูนะฮะว่าหากใครพบเห็น ค่ะ
หรือมีเบาะแสเด็กปั๊มคนไหน
หรือผู้ที่ใช้เส้นทางร่วมกันอย่างผู้หญิงคนเมื่อกี้
ที่ไปเจอคนร้ายหลังที่ก่อเหตุเนี่ย
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
ก็ตอนนี้มีการแกะรอยคนร้ายทั้งพยานวัตถุ
พยานบุคคลหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็อย่างที่บอกไปสี่จังหวัดที่ต้องไปดูแลดูเข้มเลย
อ่างทองสระบุรีลบบุรี รวมถึงในอีกพื้นที่หนึ่ง
นะครับอายุทยานะฮะก็ต้องดูรอยต่อจังหวัดเหล่านี้
สิงห์บุรี เป็นพื้นที่โดยรอบในส่วนของจังหวัดลพบุรีนั่นแหละแล้วก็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

นอกจากนั้นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้กล่าวถึงอย่างที่ดิฉันบอกไปไงว่าโซเชียลมีเดียเขาก็ไปตั้งข้อสังเกต
ว่าคนร้ายดูจากลักษณะการแต่งกายดูจากความชำนาญในการใช้อาวุธ
ดูจากการกระโดดลงมาจากตู้กระจกทองเนี่ยนะคะก็คิดว่าจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือเปล่า
จะเป็น ทหารหรือเปล่าซึ่งรองผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าจากเหตุการณ์เนี่ยครับ
มันมีแนวโน้มที่ทำให้คิดไปแบบนั้นได้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคนหลายอาชีพเนี่ย
บางอาชีพแม่นปืนยิ่งกว่าทหารอีก แล้วก็ได้รับการฝึกในรูปแบบที่คล้ายๆกับทหาร
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางรองผู้บัญชาการทหารบกเองก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยนะ
ว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจะเป็นคนในเครื่องแบบเพราะว่าเรื่องนี้ต้องรอพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
นี่ไงตอนที่นักข่าวถามว่าถ้าเกิดสมมตินะถ้าเกิดคนร้ายหนีเข้าไปในค่ายทหารจริง
เนี่ยท่านจะให้ตรวจสอบไหมคะ ซึ่งเรื่องนี้พลเอกณัฐพลก็บอกว่า ครับ
เราพร้อมให้การตรวจสอบเพราะว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผบทบเนี่ยกำชับแล้ว
ว่าให้ทุกหน่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกๆเรื่อง
คือถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือมาเนี่ยก็จะต้องยินดีให้ความร่วมมือเข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะ
อืมครับ อะ ครับ
ส่วนความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เสียชีวิตทั้งหมดสามศพแล้วก็บาดเจ็บเนี่ย
รายพาคุณผู้ชมไปดูอาการล่าสุดของผู้บาดเจ็บทั้งหมดกันหน่อยนะคะ
โดยอาการของรปภคนแรกก็คือนายประเสริฐคงลิที่ถูกยิงเข้าที่ปอดเนี่ยอาการก็ดีขึ้น
รู้สึกตัวสนทนาได้เป็นปกติอะค่ะหมอยังไม่ได้ทำการผ่าตัดให้นะคะ
ส่วนสองสามีภรรยาคนที่มายืนเลือกซื้อทองในวันเกิดเหตุคุณผู้ชม
คนผู้หญิงถูกยิงเข้าที่ท้องแล้วก็แขนซ้ายได้รับการผ่าตัดแล้วรู้สึกตัวดีนะคะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าของร้านไอศครีมชื่อดังในจังหวัดลบบุรีถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวา
ก็ยังไม่ได้รับการผ่าตัดแพทย์ต้องรอดูอาการก่อน

ที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านธุรกิจเจ้าของธุรกิจไอศครีม
วันที่เขามาซื้อทองเขาตั้งใจว่าจะซื้อให้กับพนักงานในร้าน
ไปมอบให้ลูกค้าให้ให้พนักงาน ให้ลูกน้องที่อยู่ในร้านนะคะส่วน
อาการเนี่ยแพทย์ยังคงอนุญาตให้เยี่ยมได้เฉพาะญาติเท่านั้นนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บรายที่สี่ก็คือพนักงานร้านทองออโรราที่ถูกยิงที่หน้าอกขวา
ครับ แล้วก็ขาซ้าย ก็ได้รับการผ่าตัดแล้วตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในระหว่างรอดูอาการอยู่
พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่บรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตที่วัดบ่อเงินเจริญสุข
วัดที่ตั้งศพนายธีรชัดซึ่งเป็นรปภของห้างอะค่ะที่ถูกคนร้ายในยิงเสียชีวิต
บรรยากาศงานศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แฟนของนายธีรชัดที่ทำงานเป็นพนักงานรปภที่เดียวกันเนี่ยบอกว่า ครับ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเร็วแล้วก็กระทันหันจนเกินไป
โดยเล่าถึงวันเกิดเหตุว่าช่วงนั้นเป็นจังหวะที่ห้างใกล้จะปิด สามีคือนายธีรฉัตรกำลังเดินตรวจสอบความเรียบร้อยเพื่อจะปิดประตูห้าง
ระหว่างนั้นแฟนเห็นคนร้ายด้วยความที่เป็นคนรักความถูกต้องแล้วก็อยากจะจับคนร้ายให้ได้
แฟนจึงไปกดปิดประตูม้วนเหล็กก่อน เพื่อไม่ให้คนร้ายเนี่ยหนีอันนี้เป็นจังหวะที่ไป เห็นท่าทีไม่ดีละครับ เออ เนี่ยเนี่ย
จังหวะนี้ไปกดประตูนะ ย้อนกลับมาปิดล็อกล็อกประตูค่ะ แล้วก็พยายามวิ่งหนีคนร้ายแล้วดูคนร้ายสิ
โอ้โห เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจังหวะที่คนร้ายเนี่ยวิ่งมาด้วยเคลื่อนไหวไปด้วยและใช้ปืนเนี่ยยิงหัวหน้ารปภคนนี้จนเสียชีวิตเนี่ย มันถือว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนนะ ค่ะ
ใช่ แล้ว คือเคลื่อนไหวไปด้วยยิงไปด้วย ทุกนัดที่ยิงออกมาใช้การยิงด้วยมือเดียว นะคะแล้วกระสุนเนี่ยก็คือสมบูรณ์ทุกนัดด้วยนะคะ ใช่
ฝากคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของผู้สูญเสียค่ะ วันนั้นหนูซุดเลยอะหนูทำอะไรไม่ถูก ก็มันเป็นหน้าที่ของเขา เหมือนกับว่าเขาทำดีแล้ว
แต่หนูไม่ต้องการฮีโร่หนูไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นหนูอยากได้ตัวเขากลับมา เธอยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสิ่งที่คนร้ายทำลงไปเนี่ยโหดเหี้ยมและอำมหิตเกินมนุษย์
ทำลายครอบครัวคนคนหนึ่งที่กำลังจะได้ดี ทั้งสองคนวาดฝันเอาไว้ค่ะว่าจะช่วยกันทำงานเก็บเงิน ซื้อรถซื้อบ้าน
แล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่ทุกอย่างเนี่ยพังทลายลงไปในพริบตาเลยค่ะ ครับ นะครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศความโศกเศร้าของอีกหนึ่งครอบครัวนะครับครอบครัวของน้องไททันนั่นเองนะครับทั้งคุณแม่และคุณพ่อบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเด็ก ไม่มีโอกาสพาน้องไททันเนี่ยไปร่วมงานวันเด็กเลย ครับ ใช่ครับ คือน้องชอบเครื่อง บินนะชอบเค่ะอืมใช่ โอ้ ปกติเนี่ยปีก่อนหน้านี้ ตอนน้องขวบนึงนี่คือพาไปที่กองบิน เออพาไปดูเครื่องบินค่ะ ค่ะ ค่ะ ครื่องบินชอบรถอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เมื่อวานเนี่ยไม่มีพาไม่มีโอกาสใน
การพาน้องไปเที่ยวแล้ว ภาพตอนเกิดเหตุมันยังติดตาคุณแม่อยู่เลยคุณแม่บอกแบบนี้มันหลอนอยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกคือยังทำใจไม่ได้สูญเสียลูกน้อยอันเป็นที่รักนะครับก็นายอนุชาวงอยู่แล้วก็นางสาววิไลวรรณยังรอดพ่อแม่ของน้องไททันก็ได้ทำบุญเลี้ยงเพลอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องโดยนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาทำพิ

ทำไมต้องเป็น วันที่เศร้าเสียใจแทนที่จะพาน้องเนี่ยไปเที่ยวห้างไปเที่ยววันเด็ก แต่ปรากฏว่าไม่มีโอกาสพาน้องไปอีกแล้วไม่มีโอกาสเหมือนกับครอบครัวอื่นๆอีกแล้วฟังเสียงพ่อแม่น้องไททันนะครับ เราพาเขาไปตั้งแต่เขาได้เดือนเดือนเดือนแรกเลยตั้งแต่ที่ว่าอ่อนๆพอก็ออกเขาเกิดวันที่ยี่สิบธันวาพอปีใหม่มันก็วันเด็กแล้วเราก็พาไปกองบินเลยปีแรกก็ยังไม่
รู้เรื่องเราก็พาไปเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นวันเด็ก พอปีที่สองก็พาไปกองบินเหมือนเดิม แต่แล้วก็มามาจบที่ไทยรัฐเพราะมันเป็นทางผ่านกลับบ้านอยู่แล้ว ไปไทยรัฐเขาก็ไปไปดูไปเล่นคือเขายังยังตอนนั้นก็ขวบกว่าๆเนาะ ยัง ยังยังไม่แข็งแรง เท่าไหร่ ก็ยังเดินพอแค่เดินได้ต่อเตะ แต่ปีเนี้ยเราคิดว่า เขาสองขวบแล้ว เขวบขวบ นิด ขวบ ยังไม่ถึงเดือน ขาไปดูเครื่องบินเขาต้องหูป้านู่นเขาต้องตอบ

แต่ของอะไรคือเราไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรให้เพราะเพราะถ้ามันมีโอกาสเราก็ซื้อให้อยู่แล้วแต่คือไม่ได้ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยแบบต้องทุกปีทุกปีเลยนะคือเอาตามที่ว่าเราสะดวก นะครับเพราะว่าคุณแม่ของน้องไททันคือนางวิไลวันเนี่ยก็บอกว่าปกติแล้วทุกปีพาลูกไปเที่ยววันเด็กนะฮะปีนี้ก็เหมือนเดิมวางแผนจะพาน้องไปเที่ยวอีกเพราะน้องเป็นคนชอบเครื่องบินคือชอบรถมากๆเลยชอบรถเนี่ยอย่างที่คุณพ่อซื้อเป็นของขวัญให้จริงรถ แบ็คโฮคัน ใหญ่ๆนะฮะรถจำลองเนี่ยนะครับแล้วก็น้องชอบรถสิบล้อรถบัสแมคโคร ค่ะ เวลาไป ไหนมาอืม
คือคุณแม่เนี่ยจะพาน้องขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วย ก็จะมีเบาะเล็กๆเนี่ยให้น้องนั่งนะครับเพราะน้องแค่สองขวบเอง น้องเนี่ยก็จะชอบชวนคุณแม่คุย ชี้ดูรถคันนู้นคันนี้ตลอดเวลา แต่ปีนี้น้องไม่อยู่แล้วคุณแม่บอก ก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกได้ยังไงมันเสียใจจนจุกอยู่ที่หน้าอกนะครับ ซึ่งงานวันเด็กที่จัดขึ้น
กองบินเมื่อวานนี้นะฮะทอดอนเมือง พี่ๆนักบินฮอ อี ซี เจ็ดสองห้า กองบินสองกองทัพอากาศลพบุรีเนี่ยก็ร่วมไว้อาลัยด้วยการติดป้ายข้อความ อาร์ ไอ พี ริปน้องไททัน
เด็กน้อยวัยสองขวบที่ข้างฮอไว้แบบนี้นะฮะระหว่างการแสดงโชว์
พอได้ข่าวว่าน้องชอบไงชอบพวกเครื่องบินชอบอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็เลยไว้อะไรด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณสืบสกุลมันมี เรื่องของการแต่งกายที่ มันแบบล้อเลียนโจรผู้ที่ก่อเหตุ ครับ เออ
แล้วเขาก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียหลายคนเห็นภาพแล้วตั้งคำถามว่าแบบ ครับ
คุณคิดอะไรอะ ทำไมต้อง ทำแบบนี้อะเพื่อ อะไรคุณทำทำไ ม เออ
คุณคิดว่ามันเท่เหรอคุณคิดว่าเจ้าโจรเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดี
เป็นต้นแบบเหรอ ใช่ครับเนี่ยฮะเรื่องนี้เองนะครับ ไม่ใช่ผู้นำแฟชั่นนะ
ครอบครัวของน้องไทตันก็รู้สึกนะ รู้สึกว่าเออ ค่ะ
มันเป็นความสูญเสียมันเป็นความเจ็บปวดคุณเอาเรื่องราวเหล่านี้มาล้อเล่น
มันเป็นความคิดที่ไม่ควรจะทำเลยทำแบบนี้มันไม่ดีเลย
ฟังเสียงคุณพ่อของน้องไทตันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวผมยังยังไม่ได้ดูนะ
แต่คือก็มีคนเอามาให้ดูบ้างนิดหน่อยแต่ผมก็คิดว่าการที่ว่ามันไปล้อเล่นกับ
ความรู้สึกของผู้คนที่เขาสูญเสียเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องดี
แล้วถ้าคือคนที่เป็นคนที่ทำคลิปทำวิดีโอออกมาถ้าเป็นเด็กอนุบาลที่ไม่มีความรู้หรือวุฒิภาวะ
มันก็เราก็ไม่ถือโทษโกรธกัน แต่ถ้าทำมาแล้วเขามีวุฒิภาวะแล้ว
โตพอที่จะมีความคิดแล้วว่าสิ่งที่คุณทำออกมาเนี่ย
คุณอ่านว่าไม่ไม่ทบกระเทือนต่อคุณหรอกแต่คนที่เขาสูญเสียเนี่ย
มันเหมือนคุณเอาเขาเป็นแผลอยู่ คุณเอาเล็บไปสะกิดแผลเขาอะ
เขาจะเจ็บไหม คือให้คิดเอาเอง ให้คนที่ทำคลิปออกมาคิดเอาเองว่า
มันสมควรไหม คือผมจะไม่ไม่ว่าว่าคุณไม่สมควรทำ
แต่ผมให้คุณคิดเอาเองว่าการที่ว่าคุณเอาความรู้สึกความสูญเสียของคนอื่นเข้ามาล้อเล่นในในในความ ในความสนุกสนานของคุณ
ก็เหมือนคนที่เขาเป็นแผลอยู่แล้วคุณเอานิ้วไปสะกิดแผลเขานั่นนะครับ คุณคิดว่ามันมันเจ็บไหม
สมควรไหมแค่นั้นครับ คุณพ่อก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ครับ
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเกิดว่าแต่งตัวแบบนี้ไปในที่ชุมชน
คนเห็นคนพยายามจะจับคนแจ้งเบาะแสคนไปรุมประชาธรรมคุณบาดเจ็บมาใครจะรับผิดชอบ
หรือตำรวจเห็นนำไปสู่การวิสามัญฆาตกรรม การจับตาย ถ้าเกิดมันเกิดแบบนั้นใคร จะรับผิดชอบ เออ เออ ค่ะค่ะ อ้อ
คือในโซเชียลมีอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยนะคะแต่งตัวคล้ายแบบนี้แหละ
เดินเข้าไปในห้างวันเด็กเมื่อวานนี้แล้วทำให้ห้างเนี่ยแตกตื่นเลยเหมือนกันนะคะ
ก็ก็เป็นภาพที่แบบไม่น่าจะทำจริงอันนี้ก็เป็นการขอร้องมาจากทางพ่อของแม่
แล้วก็น้องผู้สูญเสียด้วยนะคะ นะครับส่วนเรื่องเงินค่าจัดงานศพของน้องไทตัน
นั้นนะครับตอนแรกครอบครัวบอกว่าไม่มีเงินจัดงานด้วยซ้ำ
จึงไปขอกู้จากคนรู้จักแต่สื่อมวลชนที่มาทำข่าวทราบเรื่อง
ก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือนะครับก็ค่อยรวบรวมเงินกันไป
ช่วยเหลือครอบครัวของน้องจนตอนนี้ได้รับเงินบริจาคแล้ว
ประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับนอกจากนี้พอมีคนทราบข่าว
ก็เดินทางนำเงินมาร่วมทำบุญและยังได้รับความช่วยเหลือ
ซึ่งทางร้านทองก็มอบเงินให้กับทางครอบครัวของผู้สูญเสีย
แล้วก็ผู้บาดเจ็บทุกคนด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเปิดรับบริจาคหรือไม่นั้นนะครับ
ก็ทางครอบครัวน้องไทตันบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่สมควรถึงจะเปิด
เพราะว่าไม่อยากให้สังคมมองว่าครอบครัวหากินกับความสูญเสียของลูก
แต่ตอนนี้เขามีการกระจายข่าวสารไปแล้วนะ
คือทั้งสามครอบครัวของผู้เสียชีวิตตอนนี้ในโลกโซเชียลเริ่มกระจายข่าวสาร
ชื่อบัญชีแล้วก็บัญชีต่างที่จะสามารถร่วมบริจาคได้นะครับ
แต่อันนี้ผมก็ต้องฟังจากครอบครัวของน้องไทตัน
เขาเขาบอกว่าขอให้ถึงเวลาที่สมควรก่อน
เขาถึงจะขอรับบริจาคนะฮะ
เราก็เลยยังไม่เปิดเผยข้อมูลเรื่องของบัญชีของแต่ละครอบครัวให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
เขาก็มีการประกาศออกมาเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่าง
แม้จะไม่ใช่ลูกค้าก็จะช่วยเหลือนะคะ ที่เป็นทั้งลูกค้าและไม่ใช่ลูกค้า
แต่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
มีการออกมาแถลงมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเลยคือจะเป็นลูกค้าหรือว่าไม่เป็นลูกค้าก็จะช่วยเหลือทั้งหมดนะคะ
ครับแล้วก็มันรวมถึงนี่ไงคุณร้านรวงต่างที่เขาอาจจะขาดความมั่นใจนะฮะ
ร้านในห้างก็กลัวว่าร้านทองมาตั้งในห้างแล้วเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่า
อย่างแรกเลยคือครอบครัวของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์คือคุณกวาง
แล้วบริษัทก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานศพจนถึงพิธีชาปนกิจ แล้วก็จะรับผิดชอบทุนการศึกษาของลูกจนจบระดับปริญญาตรี
ลูกของคุณกวางผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือเป็นลูกชายชื่อน้องออกัส
แล้วก็ยังมีเงินชดเชยจากกองทุนที่ทำไว้ตามกฎหมายค่ะก็จะแบ่งเป็นเงินช่วยจัดงานศพเนี่ย
สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ยังมีเงินชดเชยให้กับครอบครัวนะคะ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
รวมกับสวัสดิการพนักงานตามระเบียบเนี่ยที่อาจจะ ต้องจ่ายให้กับคุณกวาง ค่ะอืม
ครอบครัวของคุณกวางด้วยนะครับ ใช่ค่ะคุณกวางคือพนักงานที่เสียชีวิต
นอกจากนั้นพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะก็จะได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท
ได้รับค่ารักษาพยาบาลจนกว่าจะหายเป็นปกติแล้วก็จะได้รับเงินเดือนเนี่ย
เต็มเต็มจำนวนนะคะจนกว่าจะรักษาหายแม้ว่าจะยังไม่มาทำงานก็ได้รับเงิน เดือนเต็มนะคะ ครับ
แล้วก็ลูกค้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ค่ะจะได้รับเงินเยียวยาครอบครัวละ สามหมื่น บาท
จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการรักษาพยาบาล รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกค้าก็ตามจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ
ก็คือส่วนผู้ที่เสียชีวิตอันนี้จะได้รับเงินเยียวยาห้าหมื่นบาท
อืมครับอันนี้ก็คือความคืบหน้าทั้งหมดนะฮะ
อะยังมีต่อเนื่องนะครับ มีประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นกับกรณี นี้ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นอะไรฮะ ประเด็นที่ว่านี้คือเมื่อคืนนี้ค่ะ
มีทหารจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในจังหวัดลบบุรี อ่าฮะ
เรียกกันในวงการทหารว่าทหารหมวกแดงหรือว่า เบเร่แดงเนี่ยนะอา ครับ
คือออกมาโพสต์ข้อความเป็นปริศนา
ที่จะชี้ถึงเบาะแสอะไรบางอย่างหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยทหารนายนี้เขียนว่าอย่าคิดที่จะหาแพะ
ถ้าสงสัยอะไร ให้น้องกูแสดงความบริสุทธิ์แฮชแท็กเรื่องนี้มีเงื่อนงำ
แล้วก็เนี่ยไม่ใช่กักตัวไว้แบบนี้ตอนนี้มีการควบคุมหรืออะไร
ควบคุมใครไว้นะฮะมันเลยกลายเป็นคำถามว่า

คือเขาเป็นทหารชั้นประทวน แล้วก็เป็นนักกีฬารักบี้ ค่ะ

ค่ายสมเด็จพระนารายมหาราชที่ลบบุรีด้วย
ก็เลยเอ๊ะการออกมาโพสต์แบบนี้จะเกี่ยวข้องอะไรไหม ครับ
ก็เนี่ยค่ะแล้วก็มีชาวเน็ตเข้าไปอ่านโพสต์ของทหาร
หมวกแดงนายนี้แล้วก็นำไปแชร์ในกลุ่มเรารักรบบุรี
ค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะมีชาวเน็ตไปโพสต์ถามนายทหาร
นายนี้ว่าเรื่องราวที่โพสต์เนี่ยมันเป็นยังไง
ไหนบอกมาหน่อยซิหลายคนสงสัย
สรุปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ
รอฟังจากตำรวจดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกระแสไปอีก
ทีนี้พอขุดไปดูโพสต์เก่าของทหารหมวกแดงนายนี้
พบว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวเขาเองเนี่ยโพสต์ข้อความคล้ายกับรู้จักคนร้าย

เขาโพสต์หลังจากเกิดเหตุได้ไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ
เขียนว่าหนึ่งในคนที่ยิง มีพี่รวมอยู่ด้วย
อยากออกไปตามหาคุณผู้ชมขอขออนุญาตอ่านอ่านตาม ไม่ต้องเซ็น

หนึ่งในคนที่มึงยิงมีพี่กูอยู่ด้วย
กูอยากออกไปตามหามึงด้วยตัวกูเองจัง
แฮชแท็กทุกชีวิตมีค่ายกเว้นชีวิตมึงไอ้สารเร็วขออภัยคุณผู้ชม
อนุญาตอ่านตามนี้ไปเลยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งชั่วโมง
หลังจากที่โพสต์แรกในวันเกิดเหตุทหารนายนี้โพสต์อีกค่ะว่า
ทิ้งรถไว้แล้วมึงจะมุดดินหนีหรือไง
เดนนรกแบบนี้ไม่รอดหรอกแฮชแท็กไม่นานเกินรอรอแป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นยังไงโพสต์ออกมาแบบเนี้ยคือเราอ่านก็รู้สึกเอ๊ะ
รู้จักกับคนร้ายหรือเปล่า อ่า โพสต์เหมือนรู้จักคนร้ายนะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้หลังจากที่แชร์โพสต์นะคะที่ว่าโพสต์อะ
ที่ที่เขียนว่าอย่าคิดว่าจะหาแพ้ถ้าสงสัยน้องกูเนี่ย
แสดงความบริสุทธิ์ออกไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครับ
หมวกแดงนายนี้ลบโพสต์เลยค่ะลบโพสต์ทั้งหมดทิ้ง
รวมถึงโพสต์เก่าๆเกี่ยวกับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้น อืม
ทีนี้พอมีคนเขียนเข้าไปถามว่า ทหารในนี้เนี่ย
ก็เขียนออกมาชี้แจงแบบนี้คือเขียนไปถามว่าอ้าว
ไปลบโพสต์ทำไม คือพอเขียนมาแบบนี้มันก็มีข้อสงสัยอืมครับ
มีการตั้งคำถามเกิดขึ้น คนเข้าไปถามเยอะเลยละฮะ
ว่ารู้จักคนร้ายเหรอคนร้ายเป็นใคร
รู้ข้อมูลอะไรบอกให้ชัดเจนหน่อย เออแล้วพอไปถามมากๆก็ลบลงไปอีก
นะคะทีนี้เจ้าตัวนี้ก็บอกว่ารอฟังข่าวดีกว่า
ไม่ได้อยากดังผมไม่ได้อยากมีบทบาทที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้
คือมีคนที่รู้จักกันตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ความคืบหน้าตอนนี้ผมยังไม่ทราบจบนะครับ อะ ครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมามีโพสต์สุดท้ายออกมาอีกค่ะว่า
ใครที่แชร์โพสต์หรือว่าแคปไปอย่าเอาไปเชื่อมโยงอะไรเลยนะครับ
ผมไม่ได้โพสต์ว่าเรื่องอะไรนะแฮชแท็กผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืมคนอ่านก็ยังขมวดคิ้วกันอยู่นะฮะคนที่ติดตามในโลกโซเชียลนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูความคืบหน้ากันสดเลยบรรยากาศที่สภ.เมืองลพบุรีนะครับ
เพราะว่ามีความคืบหน้าตรงที่ตำรวจก็ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการชิงทอง
เพราะมีคำถามออกมาเอ๊ะใช่ชิงทองอย่างเดียวหรือเปล่า
หรือจะไปประลองอาวุธหรือจะอะไรนะประลองฝีมืออะไรนะฮะ
ตำรวจยังเชื่อว่าเป็นการชิงทองมากกว่าประเด็นอื่นแล้วก็ยังเชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุคนเดียวนะครับ
ดังนั้นไปติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีนะครับ

ซึ่งผลณตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนร้ายนั้นเป็นใคร
แต่ว่ามันก็สามารถจะตีวงให้แคบลงในการเข้าไปถึงตัวคนร้ายได้มากขึ้นนะครับ
และยังยืนยันด้วยว่าคนร้ายก่อเหตุเพียงคนเดียว
โดยมุ่งให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการปล้นชิงทองมากกว่าประเด็นอื่นครับ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับท่านพลตำรวจตรีณัฐพล สุรสรนะครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีครับ
ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีนี้
ซึ่งเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันกับท่านรองผู้บังคับการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ท่านรองพบตรนะครับที่มีการเดินทางมาประชุมที่ลบบุรีครับ
ก็มีการให้คำปรึกษาคำแนะนำรวมทั้งมีการกำชับเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการทำคดีนี้หลายเรื่องครับ
แต่ว่าขอไม่เปิดเผยเพราะว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการอย่างรัฐกลุ่มเพื่อไม่ให้เสียต่อรูปของคดีครับ
รวมทั้งเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตอนนี้ที่มีการส่งไปตรวจสอบนั้นได้เริ่มส่งกลับมาแล้วทั้งเรื่องของปืนและกระสุนปืน
ตอนนี้เป็นสัญญาณที่ดีที่ข้อมูลนั้นสามารถกระชับวงให้แคบลงไปตีวงไปหาคนร้ายได้มากขึ้น
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าคนร้ายนั้นเป็นใครแล้วยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นบุคคลที่เป็นนักกีฬายิงปืนเป็นทหารหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปต้องรอหลักฐานอย่างชัดเจนซะก่อนนะครับ
ซึ่งตอนนี้นั้นมีการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีในทุกๆเส้นทางนะครับทั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่ของลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีซึ่งกล้องทุกตัวสามารถใช้การได้ทั้งหมดรวมทั้งเส้นทางต่างๆแล้วก็ภายในห้างสรรพสินค้าก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งหมดไม่มี
มีการตรวจสอบกลับไปทั้งหมดนะครับว่าเป็นข้อมูลนั้นเท็จจริงอย่างไร
ตอนนี้หลังจากที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าการก่อเหตุในครั้งนี้จะมีประเด็นอื่นเข้ามาร่วมในการก่อเหตุหรือไม่
เพราะว่ามีการสังหารบุคคลไปหลายคนนะครับ
ทางตำรวจยังคงมั่นใจแล้วก็ให้น้ำหนักว่าการก่อเหตุของคนร้ายในครั้งนี้ยังคงเป็นเรื่องของการปล้นชิงทองมากกว่าประเด็นอื่นครับ
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปยังเก็บเอาไว้ในการสืบสวนกันต่อไปนะครับ
รวมทั้งตอนนี้ยังยืนยันอีกว่าทหารเองก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการดำเนินการอย่างเต็มที่
แต่ว่ายังไม่มีการเข้าไปในค่ายทหารไปเก็บลายนิ้วมือของทหารในค่ายแต่อย่างใดนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางตำรวจเองก็ยังยืนยันอีกว่าผู้ก่อเหตุนั้นยังมีคนร้ายคนนี้เพียงคนเดียวไม่ได้มีมากกว่าหนึ่งคน
ตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เพราะว่าตามหลักฐานที่มียังระบุได้ว่าคนร้ายนั้นก่อเหตุเพียงคนเดียวครับ
ตำรวจขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าตอนนี้ตำรวจนั้นทำงานอย่างเต็มที่และจะให้ความมั่นใจว่าพยานทุกคนนั้นจะได้รับการคุ้มครองด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะว่าเราไม่มีการเปิดเผยใบหน้าของพยานทุกคนนะครับ
ไปฟังเสียงของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีครับ
การชิงทรัพย์ทองนะฮะที่เราที่เราตั้งประเด็นไว้ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างน้อยแต่เราก็เช็คเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวอะไรด้วยนะครับแต่ว่าน้ำหนักที่เราให้ก็คือเรื่องการชิงทรัพย์นะครับจากพฤติการของคนร้ายครับ
ขอเรียนว่ามีความคืบหน้านะฮะแต่ว่าขนาดไหนเนี่ยขอ ขออนุญาตยัง ให้ให้เป็นการดำเนินการสืบสวนนะครับ ส่วนการออกหมายจับก็ยืนยันยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะแต่ยืนยันว่า เราทำเราดูกล้องทั้งจังหวัดนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ทั้งจังหวัดนะครับ เรา เราดูไปตลอดฮะเราดูเราดูเราดูหมดนะครับเราดูหมดก็อยู่ในที่เจ้าที่กำลังทำงานอยู่นะครับ
ขณะนี้ที่ที่เราดูเนี่ยก็ ก็คนหนึ่งนะคนร้ายคนเดียวที่เราที่เราเห็นในภาพปรากฏในภาพนะครับ ทางนี้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นจะมีข้อมูลในโซเชียลมีเดียออกมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันไปครับทางตำรวจขอความร่วมมือว่าระวังเรื่องของการแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และยืนยันด้วยว่าข้อมูลที่มีการแชร์ในโซเชียลตอนนี้ไม่ว่า
คล้ายกับผู้ก่อเหตุขอเตือนไว้ว่าการกระทำในครั้งนี้มีความผิดทางอาญาครับฐานให้บุคคลอื่นนั้นตกใจกลัวเนื่องจากว่าตอนนี้หลายฝ่ายยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าใครทำแบบนี้สามารถดำเนินการเอาผิดทางอาญาได้
ปรับ หนึ่งหมื่น บาทและจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนครับจึงขอความร่วมมือว่าอย่ากระทำการแบบนี้
เพราะว่ามีความผิดค่อนข้างจะร้ายแรงเหมือนกันครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้
ขอบคุณนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลต่างมันหลั่งไหลออกมา
ก็บอกว่าผู้การจังหวัดคือท่านที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
จะเป็นผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลแต่เพียงผู้เดียวนะ ตอนนี้นะฮะ ค่ะ
ส่วนทางด้านของหัวหน้าชุดติดตามคดีคือรองผบตรพลตำรวจเอก
ชัยวัดเนี่ยก็จะเป็นผู้ควบคุมคดีนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าประชาชนต้องการแจ้งเบาะแส
เขาบอกสามารถแจ้งเบาะแสไปได้โดยตรง
ที่หมายเลขโทรศัพท์ของพันตำรวจเอกพิเชษมาช่วยของสภ.ค่ะเมืองลพบุรีเนี่ยแหละครับ
จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งอะไรก็โทร แจ้งได้เหมือน่ กันนะฮะ ใช
ใช่ค่ะก็ติดตามคดีนี้กันนะคะเราก็หวังแหละว่าขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะคะ

นะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะฮะสามวันกว่าแล้ว ใช่ตั้งแต่
ตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าภายในสามวันนี้น่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้